ในท้องที่โรงพักน้องจิกปัตตานีค่ะ
ตำรวจได้รับแจ้งบอกว่ามีผู้ชายอายุสักประมาณ สามสิบ ปี
ถูกยิงเสียชีวิตในขนำ
ในพื้นที่ของหมู่ที่แปดตำบลคอลอตันหยก
ก็เลยลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุจุดนี้แหละ
พอไปตรวจสอบไปพบศพผู้ชาย
คือลักษณะนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดเสียชีวิต
ทราบชื่อต่อมาก็คือนายสุไลมารลาเต๊ะอายุสามสิบปี
สภาพศพมีบัตรแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาด
เข้าที่ศีรษะหนึ่งนัดแต่ไม่พบร่องรอยของการต่อสู้

นางสาวแมะดะลาเต๊ะก็เป็นพี่สาวของผู้เสียชีวิตนั่นแหละ
ให้การบอกว่าช่วงเช้าเดินมาที่ขนำจุดเกิดเหตุ
เพื่อจะเอาไฟฉายไปให้น้องไปกรีดยาง
แต่เห็นมันผิดสังเกตว่าเอ๊ะทำไมน้องยังไม่ตื่นสักที
ตัดสินใจขึ้นไปดูปรากฏว่าน้องชายถูกยิงเสียชีวิตซะแล้วนะคะ
ทีนี้เธอเล่าต่อบอกว่าจริงแล้วเมื่อคืนเนี่ย
ก็ได้ยินเสียงข้าวของมันตกลงแต่ก็ไม่เอกใจอะไร
จนกระทั่งตอนเช้ามาพบว่าน้องชายนอนกลายเป็นศพไปแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่เองบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการเก็บวัตถุพยาน
จุดเกิดเหตุอย่างละเอียดเพื่อขยายผลติดตามตัวคนร้าย
แล้วก็เชื่อว่าคนร้ายเนี่ยคนก่อเหตุน่าจะรู้จักกับผู้ตายเป็นอย่างดี
ส่วนสาเหตุตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนนะคะ